คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวระหว่างเจ๊อ๋อกันหน่อย
เศรษฐีนีที่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เก้าสิบล้านกับเสียเต้ยอดีตคนรักนะฮะ
ก่อนอันนี้ก็เป็นข่าวคึกโครมเพราะว่าเขาแยกทางกัน
ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งเรื่องของเงินเงินทอง
ทองแต่ล่าสุดเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็ทำให้หลายคนช็อกตามตามกัน
เพราะว่าใครจะคิดว่าเสียเต้ยเนี่ยก็ดูเป็นนุ่มเป็นแน่นดีนะ
แล้วก็เสียชีวิตไปจากเรื่องของโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
พี่ตกใจมากนะ ตอนเขาไลฟ์ก่อนหน้านี้เราดูเขาเหมือนก็ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะ ใช่ครับ
ก็ดูแข็งแรง แล้วดูปกติแข็งแรงดีมากด้วยค่ะ สีหน้าสีตาก็ดูสดใสดีนะฮะ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตไปอันนี้ภาพนี้ที่เขาไลฟ์ตอบโต้ทางด้านของเจ๊อ๋อนะ
เจ๊อ๋อบอกว่าโอ๊ยก็ ปัญหาไม่ตรง กัน เรื่องของ ทัศนคติก็เลยเอาเงิน ให้ ไปเลิก กันไปกลับไปบ้านต้องไป นั่งอ้วกให้ เช็ดอ้วกให้เธอนี่นะแล้ว ละเมอถึงชื่อผู้ช
แต่เสียเต้ยก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเจ๊อ๋อเขาไปมีผู้ชายคนอื่นอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้เป็นเรื่องที่ มันจบไปแล้ว แต่ล่าสุด เนี่ยนะฮะหลัง จากที่เสีย เต้ยเสีย ชีวิตนะฮะไม่อยากออกข่าว อาย เพราะเรามีวุฒิ ภาวะ
ก็มีการเอาศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ทางด้านของบ้านเกิดนะฮะ
ก็อำเภอหนองแสงที่อุดรนะตั้งศพของนายสมภารสุรันกุลหรือว่าเสียเต้ยอายุ สี่สิบ ปี
อดีตคนรักของเจ๊อ๋อก็คือนางวัลลีปัญญาสัยนะฮะเจ๊อ๋อโด่งดังขึ้นมาจากการที่เขาถูก
ลอตเตอรี่เก้าสิบล้านแล้วก็ไปทำบงทำบุญกันไปแล้วก็จ้างยาห้าสิบล้าน
กันกับเสียเต้ยจนกลายเป็นข่าวโด่งดังมาแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเสียเต้ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
นะครับพี่ชายคนโตของเสียเต้ยชื่อว่านายสนองเขาบอกว่า
หลังจากน้องชายเสียชีวิตธนาคารอายัดเงินสดในบัญชีทั้งหมดเลยสิบล้าน
ไม่สามารถกดออกมาจัดงานศพได้เพราะเป็นระเบียบของธนาคาร
เขากับญาติก็เพิ่งรู้นะว่ากดไม่ได้นะฮะ
หลังจากที่ญาติก็ช่วยกันตอนนี้ หาเงินกัน
ตอนแรกไม่มีเงินจัดงานศพเลยนะหาเงินกันมาจนทุกอย่างเนี่ย
ได้เงินมาจัดงานศพญาติญาติเนี่ยรักกันมากก็ช่วยกันนะฮะ
จากนี้ครับพี่ชายยืนยันว่าเสียเต้ยไม่ได้ถูกวางยาจนเสียชีวิต
ตาม ที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียล เพราะหลายคนก็ สงสัย ว่า เอ๊ะ เลิกกับเธอฉันต้องมาทำ ผมให้เธอลองดูซิว่า เธอ บ้า หรือเธอ ชอบไหม
เสียชีวิตจากอะไร นะมันกระทันหัน เหลือเกิน แต่ พี่ ชาย ยืนยันว่าเสียเต้ยเนี่ยครับ ที่กลับไปบ้านต้องไปนั่งอ้วก ให้เช็ด อ้วกให้ เธอเนี่ยนะ
ป่วยเป็นโรคไวรัสตับ อักเสบบีมานานแล้ว นะฮะ สังเกตว่าเขาก็ จะแบบแล้วละเมอถึง ชื่อผู้ชายอย่างนี้นะอ๋ อ คนเป็น สามีนะ
เหลืองหน่อยซีดหน่อยป่วยมานานแล้ว
ทำให้เขาติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุดนะครับ
ส่วนทรัพย์สินของเสียเต้ยเขาไม่ได้มีการสั่งเสียไว้ก่อนว่าจะแบ่งให้ใคร
นะขอให้เขาเป็นคนจัดการนะฮะเนื่องจากว่าเสียเต้ยมีการเขียนพินัยกรรม
เก็บไว้ในตู้เซฟของธนาคารเพื่อให้พี่น้องทุกคนได้อย่างอยู่สบาย
หลังจากที่จัดงานศพเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปติดต่อธนาคารกัน
ว่าเขาเขียนพินัยกรรมไว้อย่างไรนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันไว้ก่อน
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าเจ๊อ๋อเนี่ยอดีตน้องสะพ้ายจะตั้งทนายความมาดูแลทรัพย์สินเนี่ย
ในครอบครัวของเสียเต้ยบอกว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องว่าเจ๊อ๋อจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า
เอาไปฟังเสียงพี่ชายของเสียเต้ยครับ
เรื่องที่เขาจะมาตั้งทนายมาดูแลจัดการทรัพย์สินของเต้ย รู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้จะไป เบิกมาซื้อของนี่แหละเกี่ยว
ก็เต้ยนี่แหละทำงานศพนี่แหละ ไม่ได้ครับอายัดหมด ได้ครับไปเช็คไปอะไรก็ได้อยู่ช่วงที่แกยังไม่เป็นไรนะ เบิกไปได้ไหม แต่ก่อนเบิกได้ไหม พอ พอแจ้งตายแล้วเบิกไปได้
ไม่รู้สาเหตุอะไรแกบอก ญาติญาติแกว่าอย่างนั้นเต้ยนะแกบอก
ก็เป็นคำบอกเล่าจากพี่ชายนะคะ

ทีนี้ไปดูบรรยากาศในงานศพกันหน่อย
เมื่อวานนี้ก็มีพวงหลีดสองพวง
ระบุชื่อ นี่ไง
ลัยยิ่งเนี่ยนะคะอาลัยยิ่งจากเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านพร้อมครอบครัวและคณะ
คือเป็นพวงหรีดสีแดงเป็นกุหลาบอะค่ะแล้วก็พวงหรีดนาฬิกาแขวน
โดยเจ๊อ๋อเนี่ยเขามีการส่งตัวแทนมามอบให้นะคะเพื่อแสดงความเสียใจ
นอกจากนี้ก็ยังมีพวงหรีดของนักร้องลูกทุ่งหมอลำจินตลาภูลลาภด้วย
ที่เขารู้จักกับเสียเต้ยเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ขณะที่เสียเต้ยเนี่ยเขามีการเดินทางเดินสายประกวดลูกทุ่งหมอลำที่กรุงเทพมหานคร ครับ
เจ๊อ๋อเนี่ยเขาเปิดเผยทางโทรศัพท์นะคะกับทีมข่าวของเรา
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากที่อดีตสามีเนี่ยเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเสี่ยเต้ยก็เป็นคนรักครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย
ทั้งยังเป็นคนขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมด้วยนะคะเจ๊อ๋อเนี่ย แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆจนถึงวันชาปนกิจแล้วก็วันเก็บอัฐิอืม
สุดท้ายก็มาดูแลนะคะมาดูแลเรื่องของงานศพให้
ทรัพย์สินของอดีตสามีเนี่ยเธอมีการแต่งตั้งทนายความเอาไว้แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าเสียเต้ยก็มีลูกสาวบุญธรรมเพียงคนเดียว

แล้วก็จะดำเนินการหลังจากงานศพเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
อย่างน้อยก็อดีตคนเคยรักกันเนาะ นะครับทีนี้ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคงจะมีคำถามว่าเอธนาคารสามารถอายัดบัญชีได้เองเลยแบบนี้หรือเปล่า

เพื่อให้ได้คำตอบที่พอจะกระจ่างขึ้นได้บ้างในทีมข่าวถามทางด้านของทนายเจมส์ครับ
นายนิธิธรขออภัยนิติธรแก้วโตทนายเจมส์นะฮะ

ธนาคารไม่สามารถอายัดบัญชีธนาคารได้เอง
จากจะมีคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินในบัญชีของเสียเต้ย

เดี๋ยวต้องดูต่อว่าใครเป็นคนอายัดนะฮะ
แต่ถ้ามันมีคดีฟ้องร้องกันมาก่อนกับเรื่องของคดีอาญาแล้วมีค่าเสียหายที่
มันเกี่ยวข้องเกิดขึ้นกับการที่ก่อนที่เสียเต้ยจะเสียชีวิต

แต่คดีนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปอายัดเงินในบัญชีของเสียเต้ย
ทายาทหรือเปล่าหรือว่าทางด้านของเจ๊อ๋อหรือเปล่าเอายังไม่ทราบ

ส่วนอีกกรณีที่ทางโซเชียลเขาพูดถึงก็คือเรื่องของตู้เซฟ

เหนือสิ่งอื่นใดก็เสียใจด้วยนะฮะกับการจับไปของเสียเต้ยนะครับ